แต่เอาจริงนะพอเข้ามาบ้านเราเนี่ยอุบลเป็นปราการด่านแรกเลย
ที่ต้องรับมือแล้วก่อนหน้านี้เราก็รายงานมาตลอดว่าวารินชำราบโอ้โหก็ท่วมอยู่แล้ว
คุณผู้ชมภาพการที่คนแบกเครื่องซักผ้าออกมาจากบ้าน
ไม่ใช่แค่เห็นตอนที่ไฟไหม้อย่างเดียวนะนี่ตอนน้ำท่วมก็มีภาพแบบนี้มาให้เห็นเหมือนกัน
ดูกันหน่อยไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
นี่อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปช่วยแหละแล้วดูสิ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เขานะต้องเอ่อเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำท่วมฝนก็ยังโปรยปลายกันมาตลอดนะคะครับ
แล้วชาวบ้านในอำเภอวารินชำราบที่อุบลเนี่ยต้องช่วยกันแบกเครื่องซักผ้าออกมาจากบ้าน
ซึ่งทีนี้ นี่ไงที่ทำแบบนี้เพื่ออะไร นี่ไง
เพื่อที่จะหนีน้ำท่วมโอ้โห
เนี่ยแล้วน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
หยิบอะไรได้ก็ต้องเอามาค่ะทรัพย์สินมีค่าต่าง
แล้วการที่จะเคลื่อนย้ายมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
น้ำท่วมแบบนี้ฝนตกลงมาอีกอะค่ะ
แล้วตอนที่นักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปทำข่าวมีชาวบ้าน
นี่ดูคุณยายนะคุณยายคุณยายหนูกลิ่นหอม
วัยเจ็ดสิบห้าปีที่ร้องขอความช่วยเหลือจากทีมข่าวอะค่ะ
บอกว่ายายยายอยากจะย้ายออกจากบ้านแล้วอยากจะอบพยพแล้วอะ
ก่อนหน้านี้น้ำมันไม่ได้ท่วมแต่พอฝนตกลงมาไอ้หนูเอ้ย
มันตกมาไม่กี่ชั่วโมงเองน้ำไหลเข้ามาในบ้านยายละ
ทีมข่าวของเรารีบหยิบโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ
ประสานทางเจ้าหน้าที่เทศบาลให้มาช่วยเคลื่อนย้ายสิ่งของ
ไปยังศูนย์อพยพก็เนี่ยมีคุณยายอยู่แล้วก็มีหลานสาวอีกสอง

ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเจอแต่พวกน้ำหลากน้ำท่วม
แต่เนี่ยเป็นยายบอกเจอพายุครั้งสุดท้าย
เจอตั้งแต่ปีประมาณสี่สิบห้าปีก่อนนะคะ
คิดดูแล้วกันแล้วตอนนี้มาเจอเป็นพายุอีกอะ

ว่าจะนอนอยู่นี่ล่ะ พอดีมันมาเร็วขนาดเลย บ่เป็นตาย้านแฮง อยู่บ่ได้แล้ว บ่คิดว่าสิหนักปานนี้

มี ยายก็เลยกลับไปปุ่นบัดนี้หลาน
ก็แล่นไปเอิ้นอีก ย่าย่าเป็นว่า
ยายอยู่ห้านกรียบถวมยังหน่อยนิดเดียว
เพิ่นมาแจกเขานะ ยายก็เลยจดมาก็เลยได้โทรหา
สั่นโอ้ยตาย ปีหกสองนักกว่านี้บ่
โอ้ยเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็ยังมีนะที่อยู่ตามบ้านเรือน
พอกลับจากทำงานก็เข้าไปดูบ้านตัวเองบ้านใครที่อยู่ในซอยแบบลึกเนี่ย
น้ำมันก็จะท่วมสูงมากกว่าตอนเช้าอีกอะค่ะ แล้วบางหลังนะน้ำอะอืม
ชั้นหนึ่งมันไม่รอดอยู่แล้ว บางหลังนี่คือชั้นสองก็แทบจะไม่รอด ครับ
เพราะว่าท่วมไปที่ชั้นสองของตัวบ้านแล้ว นอกจากนี้ค่ะ ทีมข่าวก็ไปสำรวจ
ในตัวเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานีนะคะตรงถนนชยางกูลน้ำเนี่ยเอ่อเข้าท่วม

แล้วหลังจากนี้ก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
อุบลดูห้องข่าวหัวเขียวของเราอยู่
รายงานสถานการณ์ช่วงตีห้าครึ่งแบบนี้กันเข้ามาหน่อยนะคะ